ส่วนเรื่องนี้เนี่ยบนท้องถนนเหมือนกันก็กำลังต้องการข้อเท็จจริงเหมือนกันนะคะ
ผู้หญิงคนนึงซึ่งลักษณะท่าทางถ้าดูแล้วหลายคนก็จะต้องบอกว่าเหมือนเมาอะ
เพราะว่าพูดจาอ้อแอในท้ายที่สุดที่ได้คุยกันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนก่อเหตุก็คือขับกระบะไปเฉียวรถเก๋งที่จอดข้างทาง
หลังจากนั้นเหินต่อไปชนเสาไฟค่ะคุณผู้ชม
ชนแรงจนล้อหลุดอะแล้วก็ไม่ยอมหยุดขับด้วยนะคะ
ขับต่อไปเรื่อยจนกระทั่งเกิดประกายไฟค่ะ
คนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถไปเพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยมันมีไฟเกิดขึ้นเป็นไฟเกิดขึ้น
ไม่ทันค่ะเธอขับไปจนถึงบ้านเลยค่ะ
โอ้โฮโอ้โฮ
มันมีไฟมันมีไฟหยุดก่อนหยุดก่อน
กลัวว่าเดี๋ยวไฟมันไหม้รถจะเกิดอันตรายนะคะ

กว่ากิโลอะคุณนัทพงศ์ไล่ตามไปเพื่อที่จะไปบอกเขา

เลี้ยวซ้ายเข้าไปในตลาดแก่งคอย

ถนนเทศวิวัฒน์ซอยหนึ่งบ้านของคนขับนั่นแหละ
เนี่ยค่ะตำรวจเขาก็ตามไปตรวจสอบนะคะ
พบว่าผู้หญิงคนนึงนะคะผู้หญิงคนที่ขับ
ก็คือนางเมตตาวิลาวันอายุห้าสิบเจ็ดปี

บอกว่าเนี่ยขับกระบะกลับบ้าน

ไม่รู้ว่าชนอะไรแต่ขอกลับไปบ้านก่อน อืม
ขอขับต่อเพื่อที่จะไปบ้านนะคะตำรวจบอกเมาหรือเปล่า
ตำรวจคงจะเห็นท่าทางไม่ปกติก็ถามเมาหรือเปล่าเนี่ย
เธอก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เมามองไม่เห็นสายตาสั้น
นะคะ ไหนมาเนี่ย ไม่พี่อยู่เนี่ยแหละ เหรอแล้วพี่ดื่มมาแล้วเปล่า ไม่ได้ดื่มนะ ไม่ดื่ม
ไม่ได้ดื่มเอาแล้วขับรถ ขับรถไปทำงานมาเหรอพี่หรือกลับทำงานมา ทำงานมาพี่มองไม่เห็น ใช่สายตามมัน อ๋อกลางคืนพี่มองไม่เห็น
นั่นสั้น สายตาสั้น แล้วรู้ไหมว่าชนเขาแล้วพี่แรงขนาดเนี้ยรู้ไหม
ไม่รู้ว่าชนขนาดไหนโอเคโอเค
คุณผู้ชมก็ดูอาการแล้วกันนะคะตำรวจก็ชวนคุย
นักข่าวก็บันทึกภาพเอาไว้นะคะพอไปดูที่เกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจพบผู้เสียหายไปดูผู้เสียหายเป็นรถเก๋ง
แล้วก็ท้ายรถสปอยเลอร์หลังถูกชนพังแบบนี้เลยค่ะนะคะ
ผู้เสียหายอีกรายหนึ่งอันนั้นรายที่หนึ่งอีกรายหนึ่งเป็นร้าน
ร้านอาหารนะร้านในดำเป็ดย่างเกลือก็มีร่องรอยถูกชน
เตาปิ้งเป็ดกระโจมหลังคาผ้าใบนะคะเละนะคะครับ
เสาไฟฟ้าก็มีล้อรถของคุณเมตตาเนี่ยเนี่ยหลุดอยู่ตรงเนี้ย
แต่เธอยังขับไปจนถึงบ้านอะนะคะล่าสุดค่ะ
ก็ถูกนำตัวไปสอบสวนตรวจแอลกอฮอล์แล้วค่ะตามคาด พี่ไม่เมา
แต่แอลกอฮอลพี่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
เกินกว่ากฎหมายกำหนดก็ต้องถูกดำเนินคดี
แล้วก็มีเรื่องของการทำให้ทรัพย์สินเสียหายด้วยนะคะ ผู้ ครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปที่ร้านเจ้าของเป็ดย่างเกลือในดำนะคะ
นายมงคลบอกคือคุยกับคุณเมตตาแล้วเขายินยอมรับผิดชอบทุกอย่าง
แต่ก็อยากฝากคนขับรถนะ ไม่ควรฝืนถ้าดื่มมานะคะ
ส่วนผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามในคลิปเนี่ย
ตอนนี้ก็คือทราบแล้วว่าคือคุณชนะวุฒิหรือคุณเบ้นนะคะ
เป็นพ่อค้าขายผัดไทยเขาบอกอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงห้าสิบเมตร
เขาได้ยินเสียงดังโครมก็เลยออกมาดูไม่คิดว่าคนขี่รถกระบะจะขับหนีค่ะ
ก็เลยขับตามแล้วถ่ายคลิปไปด้วยเขากลัวว่าเดี๋ยวไฟไหม้รถแล้วจะเกิดอันตราย
เขาไม่เชื่อว่าผู้หญิงคนขับที่บอกว่าไม่เมา

คุณผู้ชมก็คงจะคงจะมีคำตอบในใจแล้วเหมือนกันล่ะนะคะ